มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะคันหนึ่งถอยหลังออกจากบ้าน

รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงหลบไม่ทัน
พุ่งชนเข้าอย่างจังทำให้คนขี่ได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะกำลังถอยหลังออกมาจากบ้านที่อยู่ริมถนน จู่ๆมีรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนซอยประปาไร่กล้วย หมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
รี หลังเกิดเหตุตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบ พบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน ส่วนนายประชาพินทักษ์อายุ สี่สิบสี่ ปี คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ มีแผลถลอกตามร่างกาย

ขณะที่รถกระบะคู่กรณีจอดขวางถนนทั้งสองเลน
ท้ายรถด้านซ้ายมีร่องรอยถูกชน
สอบสวนนายสารวุฒิเพชรตะกัวอายุ สามสิบสอง ปีคนขับรถกระบะทราบว่า
กำลังถอยรถออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระ
โดยรถที่มาจากสะพานรถไฟหัวโกรกได้หยุดให้ถอยออกมา
แต่จู่ผู้บาดเจ็บก็ขี่รถจักรยานยนต์แซงขวาขึ้นมาด้วยความรวดเร็ว
พุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างแรง
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนเรียบคลองสามตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีขาวจอดอยู่ในสภาพกันชนหลุด
กระจกหน้าแตกฝากระโปรงยุบ
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน
สภาพรถพังยับเยินคันสตาร์ทหักเบาะหลุดกระจกแตก
โดยมีเด็กชายชนะชนเรียบแสงอายุสิบสี่ปีคนขับขี่

และมีเด็กชายวัยเดียวกันได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

ต่อมาญาติของเด็กชายที่เสียชีวิตเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ทันทีที่พบศพก็ร้องไห้แทบขาดใจ
ไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุสลดขึ้น
สอบสวนนายมณิษฐ์มั่นคงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปร้านดอกไม้ที่อำเภอองครักษ์

รถจักรยานยนต์พุ่งออกมาจากซอยตัดหน้ากระชั้นชิด
จึงพุ่งชนจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีล้อรถบรรทุกขนาดใหญ่
กระเด็นลอยข้ามมากระแทกใส่พ่อค้าส่งน้ำ
ที่กำลังขนถังน้ำดื่มส่งร้านขายของชำจนสลบคาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงปากทางเข้าวัดลาดประเขา
ถนนกระมวลโกวิทตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ทำให้นายกิติเทพเตชะตติจินดาอายุ ยี่สิบหก ปีที่ถูกล้อรถบรรทุกกระแทก
ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีเลือดออกที่ดวงตาซี่โครงหักและศีรษะปูดบวม
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์
ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรพบรถพ่วงจอดอยู่ริมถนนเพชรเกษม
ล้อหลังพบร่องรอยล้อหลุดออกมาสอบถามนายอนุชิตรุตวัน
อายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับรถพ่วงเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้า
ไปจังหวัดราชบุรี เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆล้อหลังก็หลุดกระเด็นออกไปหนึ่งข้าง
อย่างไม่ทราบสาเหตุตำรวจควบคุมตัวนายอนุชิต

ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนวัวบนถนนสายโนนสูง
ขามสแก่แสงในพื้นที่บ้านหนองม้าตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูง
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ด้านซ้ายพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หนึ่งคันห่างออกไปไม่ไกลนัก
พบลูกวัวเพศเมียสีน้ำตาลนอนร้องด้วยความเจ็บปวดซี่โครงและขาขวาหัก
นายคมกริจจงเจนกลางอายุ สี่สิบห้า ปี คนขับรถกระบะระบุว่า
กำลังจะนำสินค้าไปส่งที่อำเภอโนนสูง แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุลูกวัววิ่งตัดหน้า
ทำให้ตนเองเบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจังก่อนจะเสียหลักชนกับรถจักรยานยนต์
ต่อมานางทานชวดกลางอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีชาวบ้านในตะบนมะค่า
ซึ่งเป็นเจ้าของวัวเดินมาดูที่จุดเกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ปล่อยวัวกินย่าอยู่ริมทาง
แต่จู่ลูกวัวตัวนี้ก็วิ่งข้ามถนนจนถูกชนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจสพนสูงเตรียมสอบสวนหาข้อเท็จจริงและให้คู่กรณีไปตกลงกันที่โรงพัก